คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณพี่สายสนจากจังหวัดชายภูมินะครับ
จะต้องร่วมกันตอบคำถามไม่ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
สูดลมหายใจเข้าลึกนะครับ
ตอนนี้ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน

เดี๋ยวดูคุณพ่อและคุณแม่และคุณพี่เล่นกันก่อนดีกว่าเนอะ

พร้อมแล้วเชิญพี่สนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
จะมีเรื่องทั้งหมดห้าเรื่องนำมาตั้งเป็นคำถาม
ในห้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเรา
พร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดชัยภูมิ
เรื่องที่สอง การเลี้ยงไก่
เรื่องที่สาม ถนนลาดพร้าว
เรื่องที่สี่ อนุบาล
เรื่องที่ห้า ดารา

สนเลือกเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่อง

ในฐานะที่เป็นคนชัยภูมิรู้ไหม
ว่าตราสัญลักษณ์ของจังหวัดเราเป็นรูปอะไร

คำถามในเรื่องนี้นะครับ
จะเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนี่แหละ

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปทงสามชายของตราประจำจังหวัดชายภูมิ

ตัวเลือกที่หนึ่ง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ตัวเลือกที่สอง การรวมกันของสามเชื้อชาติ
ตัวเลือกที่สามชัยชนะ
ตัวเลือกที่สี่ความสามัคคี
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ใช่
การรวมกันของ สามเชื้อชาติ
ลังเลอยู่ระหว่างข้อสองกับข้อสี่อยู่ครับ
คิดว่าข้อสี่น่าจะถูกครับ

ถ้าพร้อมและมั่นใจพี่จะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ความสามัคคีครับ
ผมจะยังไม่เฉลยเดี๋ยวรอให้ตอบคำถามให้ครบทั้งสี่ข้อ
เราจะไปลุ้นและฟังเฉลยกันในช่วงหน้านะครับ
พี่จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ให้พี่พันนิพาขึ้นมาตอบในเรื่องอะไรครับ
เหลือสี่เรื่องด้วยกันนั่นก็คือเรื่องการเลี้ยงไก่
ถนนลาดพร้าวอนุบาลและดาราคนดัง

เพราะเขาอยู่ตรงนั้นตลอดครับ

เชิญพี่พามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พาเลี้ยงไก่มานานเท่าไหร่แล้วครับ

ไก่ที่เคยป่วยที่สุดเลยที่พี่พาเคยสัมผัสมาเขาป่วยเป็นอะไรฮะ
ที่มันตายน่ะคือมันน็อกค่ะมัน
มันร้อนอากาศไม่ไม่ค่อย
คือร้อนด้วยอากาศแล้วก็น็อกบางตัวรับไม่ไหว
แสดงว่าอุณหภูมิกับการเลี้ยงไก่นี่ก็สำคัญที่สุดเหมือนกัน
สำหรับคำถามเรื่องนี้คือ
ไก่มีอาการหน้าบวมหงอนและเหนียงมีสีม่วงคล้ำ
มีจุดเลือดออกที่หน้าแข้ง
น้ำตาไหล หายใจลำบาก ท้องเสีย ชัก ไข่ลด
ถ้าไก่ติดเชื้อชนิดรุนแรงและมีอาการข้างต้น
ไก่เป็นโรคอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งไข้หวัดนก
ตัวเลือกที่สอง อฮิวาสัตว์ปีก
ตัวเลือกที่สาม หลอดลมอักเสบ
ตัวเลือกที่สี่กล่องเสียงอักเสบติดต่อ
ปกติที่เลี้ยงน่ะมีแต่ไก่น็อกอากาศ
แล้วคำถามที่ถามไม่เคยเจอค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วพี่พาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองอฮิวาสัตว์ปีกครับ
ถ้าสองข้อนี้ถูกหมดพี่พาได้รับเงินหนึ่งหมื่น
สองข้อที่เหลือเป็นของเด็กน้อย

เพราะฉะนั้นพี่พาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแปปซี่ขึ้นมาตอบครับ

และดาราคนดัง

ซี่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ดาราคนดังแสดงว่าเราก็ต้องพอรู้จักดาราคนดังบ้าง

โป๊บธนวัฒน์รู้จักไหมลูกพี่โป๊ป

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ละครเรื่องใดไม่ใช่ผลงานของโป๊ปธนวัฒน์
ตัวเลือกที่หนึ่งดอกส้มสีทอง
ตัวเลือกที่สองคลื่นชีวิต
ตัวเลือกที่สามสามีตีตรา
ตัวเลือกที่สี่ข้ามศรีทันดร

เปปซี่เลือกตอบตัวเลือกที่

ตัวเลือกที่สองคลื่นชีวิตครับ

หนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพัฒน์ขึ้นมาตอบครับ

ทำไมหนูไม่เลือกถนนลาดพร้าวให้น้องลูก

ขอเชิญน้องพัฒน์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณครูเคยสอนให้หนูนับเลขไหมครับ

ไม่ได้สอนแต่หนูนับเลขได้

หนึ่ง

ห้า เฮ้ย

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ในกล่องนี้ มีลูกบอลสีชมพูทั้งหมด กี่ลูก
ตัวเลือกที่หนึ่ง สี่ลูก

ห้าลูก ตัวเลือกที่สาม หกลูกและตัวเลือกที่สี่ เจ็ดลูก
ออกมานับได้เลยลูกมามาเล่นนับลูกบอลกันเร็ว
วิธีการนับ หนูก็จะเอาออกมานะลูกยกขึ้นมาได้เลย
อันไหนเป็นสีชมพูหนูหยิบออกมาและไปใส่ในนี้เลย
เออแล้วไปใส่ในนู้น กี่ลูกแล้ว
อันเดียว อ่ามีอีกไหมดูซิมีอีกไหม
หยิบไปใส่ในนี้ลูก อ่า เลือกเลย เออ
มีอีกไหมเออแล้วมีอีกไหมดูสิ
ให้หนูนับก่อนแล้วกัน นับก่อนแล้วกันว่าในนี้มีสีชมพูทั้งหมดกี่ลูก

รวมแล้วสีชมพูมีกี่ลูก
หาลูกไงล่ะ สรุป
ว่าน้องพัฒน์นะครับเมื่อสักครู่นี้
น้องเลือกตอบตัวเลือกที่สองห้าลูกครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันช่วงหน้าเนาะสี่ข้อที่ตอบมานั้น

คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัว
ของคุณพี่สายสนนะครับจากจังหวัดชายภูมิ
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อในช่วงหน้านะครับ

ในกล่องนี้มีลูกบอลสีชมพูทั้งหมดกี่ลูก

หนึ่ง สองสามสี่ห้า